มาคมส่งเสริมพัฒนาการค้าการลงทุนประจวบมริตนะครับได้จัดคารวาล
ตามรอยอารยธรรมเป็นการส่งเสริมการลงทุนของไทยและก็พม่านะครับ
โดยนายทวีนริสริกุลผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ร่วมกับนายวีระศรีวัฒนตระกูล
นายกสมาคมส่งเสริมพัฒนาการค้าการลงทุนประจวบมริต
เป็นประธานในการปล่อยขบวนคารวามรถยนต์เดินทางจากบริเวณซุ้มประตูเมือง
มุ่งหน้าเมืองมริตประเทศพม่า
ในกิจกรรมคารวาลตามรอยอารยธรรมประจวบมริตร้อย
โดยกิจกรรมจะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
โดยขบวนคารวาลมีรถยนต์ สี่สิบแปด คัน
ผู้ร่วมกิจกรรมสองร้อยคนมากกว่าของคุณอริยานะ
ของผมมี สี่สิบแปด ของคุณมี ยี่สิบ คันนะฮะ
ถือเป็นการนำผู้ประกอบการไทยในจังหวัดประจวบคลีขันสมุทรสาคร
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้เดินทางโดยรถยนต์
ข้ามจุดผ่อนปลนพิเศษด่านสิงขอนไปที่จังหวัดมาบริษ
เพื่อสำรวจเส้นทางตั้งแต่ด่านสิงขอนไปจนถึงจังหวัดมริต
ระยะทางอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร
ระหว่างทางนะครับจะได้ชมกับสภาพสังคมของชาวพม่า
ศึกษาลู่ทางการค้าการลงทุนไปในตัวด้วย
รวมถึงเยี่ยมชมเมืองตะนาวศรีซึ่งมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
แล้วก็เปิดโอกาสให้มีการเจรจาทางธุรกิจ
จับคู่ทางธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการของทั้งสองประเทศ
คือประเทศไทยและก็พม่าด้วยครับ
คือไปได้หลายต่อนะ
ทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวการศึกษาอรยธรรมวัฒนธรรม
แล้วก็เรื่องของการค้าการลงทุนนะครับ